เถียงนาแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี
เถียงนานี้มันมีต้นสะดาวสูงกว่าสิบเมตร
คาดว่าเป็นสื่อล่อฟ้าอย่างดีเลย

ตรงนั้นนะมีผู้ชายคนหนึ่งนะ
อยู่ตรงเถียงนารอดชีวิตได้ปฏิหาร
แต่ไก่ที่อยู่แถวนั้นตายหมดเลย
คุณผู้ชมไปดูคลิปหน่อยฮะ

เออบอกว่าโอ้โหฟ้ามันผ่าลงมาตรงนี้

แต่คนในเถียงไม่เป็นอะไรคุณ
เป็นเถียงนาของนายอานนท์กองสุวรรณ
อายุยี่สิบเก้าปีอยู่ท้ายหมู่บ้านบ้านกิวหมู่เจ็ด
ตำบลนาผู้อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ
นี่ฮะน้าสาวของทางด้านคนที่เกือบถูกฟ้าผ่านะฮะ
แล้วก็ป้าพาทีมข่าวมาดู
จุดที่นายอานนท์หลานชายเนี่ย
เหมือนจะถูกฟ้าผ่าลงมาแต่รอดตายปฏิหาร
เถียงนานะฮะเป็นเถียงนาหลังเล็ก
มีต้นสะดาวสูงกว่าสิบเมตรติดกับเถียงนา

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วครับ
ฝนมันตกลงมาแล้วมีเสียงฟ้าร้องตลอดเวลา
ไม่คิดว่าฟ้ามันจะผ่าตรงเถียงนาของหลานชาย
ที่พ่อของหลานจะวิ่งมาบอก
บอกว่าหลานถูกฟ้าผ่าช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย

ตอนนั้นเห็นนะคุณนอนน้ำลายฟูมปากหมดสติ
ก็รีบพาตัวไปส่งโรงพยาบาลเพล
แต่ไก่ที่อยู่ใต้ถุนตรงที่นายอานนท์เนี่ยนอนอยู่ข้างบนเนี่ยนะ
ถูกฟ้าผ่าตายไปห้าตัวคุณ
อันนี้เจ้าไก่ที่รอดชีวิตปฏิหารเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าจะเรียกปฏิหารต้องเรียกคำนี้จริงรอดมาได้นะคะ
แต่มีห้าตัวตายไปกลายเป็นซากนะครับ
ทีนี้ครับนายอานนท์อยู่โรงพยาบาลใช่ไหม
เราก็ไปดูซิว่าบาดเจ็บสาหัสขนาดไหน

นี่นายอานนท์เนี่ยรอดปลอดภัยดีนะครับ
เล่านาทีเฉียดตายพร้อมกับเปิดลายศักยันต์ให้ดู

เกิดสายฟ้ามันฟาดลงมา
เขาบอกว่าเฉียดตัวผมไปนิดเดียวเอง
เห็นเป็นแสงวาบสว่างจ้าเสียงดังเปรี้ยง
หลังจากนั้นภาพตัดไปเลยครับพี่
รู้สึกตัวอีกทีได้ยินแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วมาปลุกคุณ
ได้ยินเสียงเหมือนแม่ที่ตายไปแล้วนะมาปลุก
ตื่นตื่นบักลาตื่นบักลา

ทีนี้พอได้ยินเสียงแม่ที่ตายไปแล้วเขาพยายามตั้งสติ
แต่ตอนนั้นมันหายใจไม่ออกนะฮะ
แล้วพอเริ่มที่จะลืมตามมาได้ น้ำลายฟูมปากเลยคุณ หายใจไม่ออกน้ำลายฟูมปากครับเขาค่อยๆหยิบ ค่ะ
ศัพท์มาเพื่อจะโทรขอความช่วยเหลือจากพ่อ ถึงตอนนี้ยังมีอาการปวดหัวแล้วก็ช้ำตามแขนขาและขาอ่อนแรงนะฮะ
ก็ต้องฉีดยาแก้ปวดก่อนนอนตลอดนะครับ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมรอดชีวิตมาได้ปฏิหาร
ผมเชื่อว่าแม่ที่เสียไปแล้วมาช่วย
แล้วก็ยังมีเหรียญปู่ศรีสุโธที่ผมเองนับถือ

ส่วนนี้รอยสักที่เขาโชว์นะที่แขนขวาเนี่ยนะฮะเป็นรอยสักจระเข้มหาอุดฮะเราก็ถามนะพระอาจารย์ที่ไหนสักให้เขาบอกว่าเป็นอาจารย์เฉยๆครับ
โอ๊คอยู่ที่กุยบุรีประจวบคลีขัน

ทีนี้หลังออกจากโรงพยาบาลครอบครัวก็จะทำบุญเรียกขวัญครั้งใหญ่
ให้นายอานนท์ที่รอดตายมาได้เหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะ

ฝนตกฟ้าผ่ากันหลายพื้นที่นะครับ
ตรงบริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ระวังให้มาก